แต่ก็ยังมีคนกล้าก่อเหตุนะฮะไปทำร้ายร่างกาย
รอปภของมหาวิทยาลัยเป็นลุงรอปภอายุห้าสิบสี่ปีแล้ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะฮะ
มีผู้ชายสองคนคนหนึ่งเสื้อดำกับคนหนึ่งเสื้อเถาเนี่ยฮะ
รปภเขาก็ยืนทำหน้าที่อยู่ นะอายุห้าสิบสี่แล้วฮะ
เนี่ย ดูคนหนึ่งถือไม้คนหนึ่งถือหมวกกันน็อกเป็นอาวุธ
ไปถึงก็ทำร้ายเลยครับแล้วก็มีวินจักรยานยนต์แถวนั้น
แล้วก็รอปภคนอื่นเข้ามาช่วยกันนะอ่าก่อนที่ชายสองคนนี้เนี่ย
ก็จะหนีไปลุงเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย
คือดูจากลุงแล้วเขาไม่มีเรี่ยวแรงไปตอบโต้อะนะครับ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นสิบเจ็ดพฤศจิกายนตอนหกโมงเย็นนะครับ
ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะ
รอปภที่ถูกทำร้ายก็คือนายสุชาติสุดสะอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นรอปภของมหาวิทยาลัย ศีรษะแตกเย็บสองเข็มนะครับ
ปลายคางก็ฟกช้ำตามลำตัวก็ฟกช้ำ
ต้องไปนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งคืนนะครับ
วันนี้ไปแจ้งความนะฮะคุณลุงสุชาติไปพบพนักงานสอบสวนสพคลองหลวง
เพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ฮะ
แล้วก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยนะเขาก็ว่ากล่าวตักเตือนตามปกติ
เพราะมหาวิทยาลัยรณรงค์ให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทุกคัน
สวมหมวกกันน็อกโดยเฉพาะวินจักรยานยนต์รับจ้าง
วิ่งเข้าออกอยู่ในพื้นที่
นี่ฮะดูแผลร่องรอยเนี่ยเต็มตัวไปหมดนะครับ
แต่ตอนที่เตือนเนี่ยมีวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่เป็นขาประจำที่จะไม่ใส่หมวกกันน็อก
ลุงเขาเตือนอยู่ประจำเจอเมื่อไหร่ก็เตือน
คาดว่าไอ้สองคนนี้ วันนั้นมันคงไม่พอใจแล้วล่ะ

ย้อนกลับมาฮะแล้วก็เป็นภาพอย่างในคลิปนะครับ
ฟังลุงนะฮะ

แต่ตอนก่อเหตุนั้นเขาไม่ได้ใส่เสื้อวินใช่ไหม ใส่เสื้อวินด้วย

เป็นคล้ายๆหมาย
ไม้นี่แหละ อืมพกไม้มาด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่บริเวณประตูเชียงรากหนึ่งนะฮะ
แล้ว วินจักรยานยนต์รับจ้างที่มาทำร้ายรอปภ.
ก็เป็นวินประตูเชียงรากหนึ่งนั่นแหละ
ตอนที่ถูกเตือนเนี่ยคือใส่เสื้อวิน

ถอดเสื้อวินออกแล้วย้อนกลับมาทำร้าย

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็คือนายสุชาติบอกว่า

ผมก็จะถูกต่อว่าว่าไม่ปฏิบัติตามหน้าที่
กฎระเบียบของมหาวิทยาลัยที่เขาแจ้งเอาไว้
พอทำตามหน้าที่ก็มาถูกทำร้ายแบบนี้
ทางสพคลองหลวงบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานรอใบรับรองจากแพทย์อ่า
แล้วเดี๋ยวจะขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรี
ออกหมายจับทั้งสองคนที่ไปทำร้ายนะครับ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะฮะ